ทีนี้ประเด็นที่ขำไม่ออกจริงก็อย่างที่พี่ก๊อฟบอกนะคะว่า
ถ้าของน้อยความต้องการเยอะราคาสูงขึ้นถูกไหมคะ
แต่อันนี้มันต้องดูอะคุณผู้ชมเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้มันไม่ใช่
มันไม่ควรเอาเรื่องของการตลาดมาใช้เพราะนี่คือสุขภาพของประชาชนคนไทย
มันคือคุณภาพชีวิตเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย
สั่งเจ้าหน้าที่เลยนะคะบอกว่าให้ลงพื้นที่ดูแลเรื่องสินค้าหน้ากากอนามัย
อย่าให้ผู้ค้าฉวยโอกาสขึ้นราคาเด็ดขาดค่ะ
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกเลยว่า
ตอนนี้มีร้านจำหน่ายหน้ากากอนามัยบางจุดมีสินค้าไม่เพียงพอกับการจำหน่าย
เพราะว่าประชาชนเนี่ยโอ้โหแห่กันไปซื้อไปเหมากันเต็มไปหมดเลย
ต้องมีการสั่งการให้อธิบดีกรมการค้าภายในนะคะ
เร่งประสานผู้ประกอบการให้เอาสินค้ามาลงทดแทนให้เร็วที่สุด
และส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบด้วยป้องกันไม่ให้สินค้าขาดตลาด
ฉวยโอกาสขึ้นราคาค่ะ
ร้านขายยาแห่งหนึ่งย่านซอยรางน้ำก็ยอมรับนะคะว่า
โอ้โหหน้ากากขาดตลาดจริงไม่พอต่อการขายเลย

ลูกค้าเนี่ยแวะเวียนกันเข้ามาถามหากันไม่เว้นแต่ละวันไม่ขาดสายเลย
ตอนนี้ก็ช่วงนี้ขาดตลาดค่ะเพิ่งหมดไปเมื่อเช้านี้ค่ะ
บางคนก็ชิ้นเดียวบางคนก็หลายชิ้นค่ะ

ทางที่ส่งที่เขาส่งมาให้ก็ขาดเหมือนกัน
เพราะว่านักเรียนหรือว่าประชาชนใช้กันเยอะค่ะ
ทีนี้ก็ได้มีการไปสอบถามนะคะว่า
แต่ละคนใช้หน้ากากอะไรยังไงแบบไหนกัน
ประชาชนบางส่วนยังคงนิยมใช้หน้ากากอนามัยแบบธรรมดาแบบนี้ค่ะ

แต่ก็พอช่วยป้องกันได้บ้างเพราะว่าราคามันไม่แพง วันละอันครับวันละชิ้นตอนเย็นก็ทิ้งทิ้งไปเลยไม่ไม่ พอกลับบ้านใส่เสร็จกลับบ้านก็ทิ้งไป

จะได้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าไปเจอบางร้านนะคะ

บางร้านขาย ห้าสิบ บาทนะคะ
อันนี้ถือว่าเห็นแก่ตัวนะ
เพราะว่าเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้มันไม่ใช่สถานการณ์ปกติ

คุณไม่ควรหาเงินกับสถานการณ์แบบนี้
คือเอาง่ายไม่ควรจะมาเอาความทุกข์ของคน

ที่บอกว่าอาจจะกรองได้ไม่ดีเท่า

หน้ากากอนามัยแบบธรรมดาไม่ใช่ว่ากรองได้ไม่ดีเท่า

คือใส่หน้ากากอนามัยแล้วเอาทิชชู่เนี่ยกรองไว้อีกชั้นหนึ่ง

หรือไม่ก็ใช้หน้ากากอนามัยแบบธรรมดาซ้อนกันสองชั้น
แบบนั้นถึงจะใช้คำว่า

หรือภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างที่บอกไปคือผ้าขาวม้า

เย็บแล้วก็ทำเป็นหน้ากากก็ได้